ลงได้แล้วว่าเขาอยากไปของอร่อยหรอก

ละค่ะถ้าอย่างนั้นตอนนี้นะคะเราไปเจอน้องมิ้นเลยดีกว่าไหม

ไม่ต้องไปไกลถึงหัวหินค่ะเพราะไปอยู่แค่วังหินแค่นั้นเอง

วังหินหัวหิน

เพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะ เราไปเจอกับน้องมิ้นกันเลยค่ะ

และมิ้นเนี่ยนะคะก็วาร์ปจากหัวหิน
มาอยู่ที่นี่เลยค่ะ วังหินนั่นเอง
ที่นี้นะคะวังหินเนี่ยเขาบอกว่ามีคาเฟ่น้องใหม่ เปิดขึ้นเยอะแยะมากมายเลยค่ะ
เข้าไปดูข้างในกันเลย ตามมา
โอ้โห ภายในร้านเนี่ยนะคะ บอกเลยว่าบรรยากาศเก๋มากๆเลยค่ะ
เพราะว่าที่นี่เนี่ยนะคะ เป็นคาเฟ่สไตล์แบบเท่ๆ ดิบๆ ค่ะ

จากที่เห็นนะคะจะมีทั้งปูนอิฐนะคะ แล้วก็ไม้ค่ะ
แหม มินว่าตอนเนี้ยพูดเยอะแหละเริ่มจะหิวแล้ว
ไปจัดของอร่อยหลักสิบของทางร้านเลยดีกว่าค่ะ
พี่คะขอของอร่อยหลักสิบหน่อยค่ะ
มินว่าอย่ารอช้าเดี๋ยวเรามาดูทีละเมนูกันเลยค่ะ
กับเมนูแรกเมนูนี้หน้าตาแบบสะดุดตามากๆนะ
นี่หน้าตาน่ารักมากๆเลย

แบบนี้ก็คือเขาใช้อัญชันนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันค่ะว่าจะเป็นยังไง นี่
หอมมากเลยอะคุณผู้ชม คือมันจะได้กลิ่นแบบกลิ่นอัญชัน แล้วก็มีความหอมที่เขาเอาไปอบเทียนนะคะ
แล้วก็ตัววาเฟิลเนี่ย จะกรอบนอกนุ่มในค่ะ
เมนูนี้เหมาะสำหรับมาทานเล่นกับเพื่อนๆนะคะ เพราะว่าเยอะมากๆเลย
ราคาเพียงแค่ แปดสิบห้า บาทเท่านั้นค่ะ กับเมนูนี้ค่ะ
กินวาฟเฟิลไปแล้วคอแห้งเนอะมาชิมกาแฟกันบ้างดีกว่า

นี่อันนี้เนี่ยค่ะคือคาราเมลแมคคิอาโต้นั่นเองของทางร้านนะคะ
อร่อยมากเลยถึงก็ต้องชิมสองอึก ให้มันได้รสชาติ
อันนี้เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่ไม่ชอบกาแฟที่มันเข้มเกินไป
มันจะมีความหอมหวานนะคะของนมแล้วก็ข้างในก็เป็นคาราเมลนะคะ

แก้วนี้นะคะคาราเมลเมคคิอาโต้ค่ะ ราคา เก้าสิบ บาทค่ะ
หอมชื่นใจมากๆเลยนะคะ ใครอยากจะมานั่งชิลก็อย่าลืมเครื่องดื่มเมนูนี้นะ
ใครที่ชอบกลิ่นหอมของชินนามอนนะ ตัวมิ้นท์ชอบมาก

อันนี้เนี่ยนะคะเหมาะสำหรับแบบ ทานเล่นนะคะ เป็นของเคียงคู่กับกาแฟร้อนเนอะ
เพราะว่าอันเนี้ยนอกจากจะมีกลิ่นนะคะของ cinnamon แล้ว ทางร้านยังจะโรยผงโกโก้ด้วย
ก็คือได้ความหอมของ cinnamon แล้วก็ได้ความเข้มของช็อกโกแลตนิดนึงโกโก้นิดนึง
อันนี้เนี่ยนะคะ ราคาอยู่ที่ สี่สิบห้า บาทเท่านั้น อืม อร่อยมากๆเลยค่ะ
แต่เขาจะมีพีชค่ะมาตัดความหวานเดี๋ยวเราลองมาชิมกัน
อย่างที่ทราบกันดีนะคะ ถ้าลาเต้เนี่ยมันก็จะมีความหอมนะคะของครีมแล้วก็นมนั่นเอง
แล้วรสชาติกาแฟนะคะ ก็กลมกล่อมมากค่ะสำหรับกาแฟแก้วนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ แปดสิบ บาทค่ะ

อันนี้มันก็จะเป็นเหมือนทอฟฟี่เค้ก

มีแอลมอนด์ใช่ค่ะ มีแอลมอนด์
แล้วข้างบนเนี่ยเหมือนเป็นแบบมูสเนอะเนื้อมูส
อืม
โอ้โห อันเนี้ยอร่อยมากเลย เพราะว่า
เขาจะมีพวกเอ่อแอลมอนด์
และแต่ละอันเนี่ยนะคะจะสอดไส้ไม่เหมือนกัน
กินเข้าไปแล้วแบบกรึบๆมี texture ในตัวเค้กนะคะ

ตกนะคะชิ้นละ สามสิบห้า บาท
เป็นไงคะ คุ้มสุดๆค่ะ
และทั้งหมดนี้ที่มินชิมแล้วก็แนะนำคุณผู้ชมไปก็คือ
ใครที่สนใจก็แวะเวียนมาได้นะจ๊ะ
ร้านนี้เปิดทุกวันเลยค่ะ ตั้งแต่ สิบ โมงนะคะ
ถึงเที่ยงคืนค่ะ ทุกวันเลยสามารถมาได้ค่ะ
ร้านนี้ตั้งอยู่ที่ซอยลาดพร้าววังหินแปดนั่นเองค่ะ
เห็นเลยค่ะข้างหน้าตกแต่งอย่างสวยงามนะคะ
อ่าและอย่างที่มินได้บอกไปตั้งแต่ต้นรายการนะ
คะว่าท้ายรายการเนี่ยเรามีของรางวัลมาแจก
เห็นโรงแรมบรรยากาศดีๆแบบนี้ใครอยากจะไปพักนะคะ
เข้าไปร่วมสนุกกับเราได้ค่ะที่แฟนเพจแม่บ้านประจันบานนั่นเองค่ะ
เป็นยังไงคะวันนี้กับที่พักหลักร้อยของอร่อยหลัก
ที่มิ้นแนะนำให้คุณผู้ชมได้ทราบกันแต่ว่าครั้งหน้าห้ามพลาดนะคะ
มีเนี่ยจะไปเสาะแสวงหาค่ะ ที่ไหนที่ถูกที่ไหนที่ดีนะคะ
จะมาแนะนำให้กับคุณผู้ชมแน่นอนค่ะ แต่วันนี้ขอจัดการพวกนี้ก่อนนะคะ
ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
เฮ้ยน่ารักอะเฮ้ยโอเคเลยอะฉันอยากไปอะเธอ

แล้วก็อย่าลืมติดตามไอจีเราด้วย
แล้ววันนี้นะคะก็หมดเวลาของเราแล้วค่ะ
กลับมาพบกับแม่บ้านรุ่นจิ๋วอย่างเราได้ในวันจันทร์และวันอังคารนะคะ

ใช่แล้วแล้วกลับมาพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ